ไทยอาจจะต้องมีการรับมือกับสภาพอากาศ
ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็แปรปรวนอีกครั้งหนึ่ง

พัดเข้ามาทางฝั่งภาคใต้ของไทยด้วย
เรื่องนี้ไปติดตามกันกับคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์เลยค่ะ
ถูกต้องครับถือว่าเป็นหนึ่งช่วงเวลานะครับที่ต้องเตรียมรับมือ
เฉพาะตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
ตอนบนอาจจะหนาวหน่อยนะครับในรอบนี้
ส่วนตอนล่างนั้นต้องจับตาดูพายุเมอร์โลตอนนี้

มากน้อยแค่ไหนที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่ประเทศไทย

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
วันนี้เราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
สภาพอากาศที่เกิดจากการแผลลงมาของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ซึ่งถือว่ากำลังแรงเลยทีเดียวนะครับแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเกิดขึ้น
อุณหภูมิจะลดต่ำลงนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
การว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณตอนกลางนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
เรามาดูความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพื้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนืออีสาน
อากาศหนาวแล้วก็หนาวจัดในบางพื้นที่ตามยอดดอยยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะสูงไม่เกิน สามสิบสาม องศาเซลเซียต
บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ในขณะที่พื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบน
คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับ
แต่ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินดี
บริเวณดังกล่าวคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
การว่าจะปกกลุ่มเป็นวงกว้างทั้งในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบน
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับจนถึงเช้าของวันศุกร์เนี่ยนะครับ
พื้นที่สีฟ้าคือบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียตเป็นเลขตัวเดียว
ปกกลุ่มในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนและอีสานตอนบน
และคาดการณ์ว่าจะหนาวแบบนี้ต่อไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับ

แน่นอนครับการแผลลงมาของมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนั้น

ยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าขนองได้ในบางพื้นที่
ดังจุดสีฟ้าที่ปรากฏอยู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่ากระแสลมตะวันออกเชียงเหนือก็จะแรงขึ้นด้วย
คาดการณ์ว่าฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นจะเริ่มตกหนักตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
จะสังเกตว่ามีสีเหลืองสีเขียวก็คือตกหนักถึงหนักมาก
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างนะครับ
คลื่นลมนั้นก็จะแรงขึ้นด้วยคาดการณ์ว่าจะสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตร
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะครับคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
ในขณะที่สถานการณ์พายุเมอโลครับที่เห็นอยู่ณขณะนี้
หลังจากที่เคลื่อนที่ผ่านประเทศฟิลิปปินส์ตอนนี้
เลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จากการตรวจสอบความเร็วลมล่าสุดณขณะนี้
ความเร็วลมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง

หลังจากนี้คาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง

มีทิศทางเคลื่อนที่ลงสู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้
ก่อนที่จะสลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงต้องจับตามองอย่างต่อเนื่อง
หากมวลอากาศเย็นนั้นอ่อนกำลังลงกับปลาย
พายุลูกนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาแล้วก็เคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ตอนล่างของไทยด้วยนะครับ ก็ถือว่ายังคงไว้วางใจไม่ได้นะคะก็ต้องติดตามเรื่องของการพยากรณ์อากาศอย่างละเอียดด้วย ซึ่ง ครับ